สิบสอง พฤษภาคมนี้ใกล้แล้วเข้ามาทุกทีนะคะ
สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมค่ะ

เหล่าบรรดาผู้สมัครเริ่มปราศัยหาเสียงกันแล้ว
ติดตามในส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะ ครับ

ไปขานโยบายแก้ปัญหาคนไร้บ้าน

ให้กับนายจ้างและคนหางานได้มาเจอกัน
แก้ปัญหาคนว่างงานในกรุงเทพนั่นเองค่ะ

เหมือนเป็นเวทีเล็กเหรอคุณ
ใช่ก็ดีนะคะคุณชัชชา

เขาก็ขึ้นนะรังไม้แบบนี้ที่เขตจอมทอง

อุ่นเครื่องก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย

เขาไปชูนโยบายนะจัดการกับหมาแมวจรจัดนะ

แล้วก็พบได้ในหลายชุมชนทั่วกรุงเทพ
ก็ชงนโยบายการจัดระเบียบสัจจร

แล้วก็จะมีการปรับปรุงศูนย์พักพิงสัตว์จร
รวมไปถึงเปลี่ยนสัตว์จรให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยง
ก็เฟ้นหาผู้รับเลี้ยงที่เหมาะสมไปค่ะ

ที่ก็บอกว่าขึ้นเวทีปราศัยถี่

ก็คือคุณรสนาโตศิตระกูลค่ะ
คุณรสนาในวันก่อนไปอาราบิกมาแล้วนะคะ เอ่อ ใช่

ไปรับฟังปัญหาจากพ่อค้าแม่ค้า

หลังจากนั้นก็ไปขึ้นเวทีปราศัยอาสา

และปราบโกงในระบบราชการค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะส่งเสียงดัง

อยากชวนชาวกรุงทุกคนมาร่วมบอก

แต่ว่าขอให้ท่านติดแฮชแท็กเอาไว้แฮชแท็กเรียนผู้ว่า
เชิญชวนกันมาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามา
จัดทำนะโพลว่าคนกรุงมีปัญหาอะไรที่อยากให้ผู้ว่าแก้นะฮะ